วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะวาระสำคัญ
คือการเสนอขอขยายระยะเวลาคงอัตราภาษี
มูลค่าเพิ่มร้อยละเจ็ดไปอีกหนึ่งปีหลังจากที่จะสิ้นสุด
วันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะคะ ส่วนอีกหนึ่งวาระสำคัญค่ะ
เป็นวาระจากกระทรวงมหาดไทยนะคะ
เสนอรายชื่อแต่งตั้งข้าราชการระดับสูงให้กับคณะรัฐมนตรีพิจารณาค่ะ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ เชิญค่ะ
ส่วนความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลส่วนหน้าค่ะ
วันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้า
ว่าวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ค่ะก็จะได้ความชัดเจนตัวบุคคลที่จะมาทำหน้าที่ค่ะ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ
ก็ได้กล่าวถึงความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลส่วนหน้า
เพื่อแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ว่าจะมีความชัดเจนในตัวบุคคลในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ค่ะ
ซึ่งการทำงานทุกอย่างของรัฐบาลส่วนหน้าก็จะขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรีค่ะ

นายกเป็นผบลมรเนี่ยโดยโดยโดย
ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ค่ะ
มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ
ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ก็ได้นำคณะเข้าพบนายกรัฐมนตรี
เพื่อประชาสัมพันธ์การจัดกิจกรรมปั่นจักรยาน
เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีค่ะ
ทางนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็ได้ทดลองปั่นจักรยาน
พร้อมกับกล่าวเชิญชวนให้คนไทยทุกคน
ร่วมกิจกรรมปั่นรวมใจถวายพ่อหลวง

พระองค์มีพระชนมายุยิ่งยืนนานค่ะ
ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
การประชุมมนตรีฝ่ายบริหารระหว่างประเทศครั้งที่ หกสิบเจ็ด
เข้ารับรางวัลจากนายกรัฐมนตรีค่ะ

กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะที่แก้ไขปัญหาหลายอย่างให้ดีขึ้น
และต้องทำงานอย่างเป็นระบบโดยปัญหาต่าง
จะต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไข
พร้อมกับย้ำว่ารัฐบาลพร้อมพัฒนาภาคการเกษตร
ขณะที่รัฐบาลก็จะช่วยในเรื่องของเทคโนโลยี
และการ และต้นทุนในการผลิตผ่านความร่วมมือประชารัฐค่ะ
นอกจากนี้ค่ะประเทศไทยก็จะต้องเตรียมความพร้อม
เพื่อเป็นส่วนสำคัญในห่วงโซ่การผลิตอาหารของโลก
เพราะมีการคาดการณ์ว่าประชากรประชากรโลกจะเพิ่มสูงขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ค่ะก็มีวาระที่จะพิจารณาค่ะ
กระทรวงคมนาคมเสนอโครงการรถไฟรางคู่สามเส้นทาง
มาบกะเบาจิระ นครปฐมหัวหิน และลพบุรี ปากน้ำโพมูลค่ารวมกว่า เจ็ดพัน กว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาทค่ะ
นอกจากนี้ค่ะที่ประชุมก็จะได้พิจารณาในการเสนอขยายระยะเวลาการลดภาษีมูลค่าเพิ่ม
ในอัตราร้อยละเจ็ดต่อไปอีกหนึ่งปีจากเดิมที่จะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ค่ะ
ส่วนกระทรวงมหาดไทยค่ะเตรียมเสนอบัญชีรายชื่อข้าราชการระดับสูงเข้าสู่ที่ประชุมเพื่อพิจารณา
ให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัด ยี่สิบสี่ ราย และผู้ตรวจราชการกระทรวง สาม ราย รวมทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด รายค่ะ
ค่ะซึ่งที่น่าจับตาในการแต่งตั้งข้าราชการในวันนี้นะคะก็จะมีการแต่งตั้งอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์
รวมถึงเลขาธิการสอบตที่จะหมดวาระการทำงานในเดือนกันยายนนี้ด้วยค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ